เด็กชาวเผ่ามงค์ที่ไปเรียนอยู่ที่วัด
แล้วก็พาตัวออกจากวัดด้วยอุบายที่บอกจะพาไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
วันแล้วนะคะหลังจากที่พาตระเวนไปตามจังหวัดต่าง
สุดท้ายไปขายซาเล้งแล้วก็พาน้องเนี่ยขึ้นรถประจำทางขึ้นรถไฟอะไรไปค่ะ
อืมล่าสุดวงจรปิดนะคะ จับภาพของในพันคนนี้ ครับ
เอาไว้ได้นะคะ นายพันธุ์กับน้องมัวเลยค่ะ อ่า
ยี่สิบกันยายนเก้าโมงสามสิบสองนาทีนะคะ จะเห็นน้องมัวกับนายพันธุ์เดินคู่กันมาที่ร้าน
โทรศัพท์มือถือแล้วก็หยุดที่มานั่งหน้าร้านค่ะเอามือถือมาขายอืม
ตอนแรกบอกจะพาน้องไปซื้อมือถือเอามือถือมาขายแล้วก็ขึ้นรถตู้สาธารณะ
สายนครนายกสระบุรีไปลงหน้าโรงพยาบาลนครนายกตอน สิบโมงสามนาทีในวันที่ ยี่สิบ กันยายน
ในมือน้องมัวเนี่ยถือถุงอยู่คิดว่าน่าจะเป็นถุงเสื้อผ้ากับของใช้ค่ะ
น้องมัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วด้วยนะคะสวมกางเกงขายาวเสื้อยืดสีขาว
ไม่ใช่ชุดเดิมในวันที่ถูกในพันธุ์พาตัวออกมาจากวัดสิบหกกันยายน
นับย้อนหลังกลับไปเนี่ยน้องมัวถูกพาตัวออกมาจากที่วัดสิบหกกันยายน
จนถึงวันนี้สิบเอ็ดวันเต็มแล้วค่ะครับวันที่พาตัวน้องหมวกไปเนี่ย
ในพันธุ์ส่งข้อความไปหาแม่น้องมัวบอกว่าอย่าเพิ่งเอาเรื่องผมนะ
เดี๋ยวจะรีบพาน้องไปส่ง สิบเอ็ด วัน คือคำว่ารีบพาน้องไปส่งหรือเปล่า
จนเพื่อนที่ว่าเป็นเพื่อนคนสนิทของในมัวที่เอ่อของในพันธุ์อะ
ที่วันนั้นโทรมาแล้วเขาอยู่ที่ที่โรงพักพอดีอะก็บอกเฮ้ยรีบพาน้องมาส่งนะ
นี่เรื่องราวมันถึงตำรวจแล้วในพันธุ์ก็ตัดสายทิ้งไปแล้วก็กะว่า
เออเดี๋ยวคงพามาละมั้ง ก็ไม่ได้พามานะคะ
เบาะแสอื่นเนี่ยก็พบว่าในพันธุ์จะตระเวนเก็บของเก่า
รับจ้างถางย่าที่สุสานรับจ้างก่อสร้างหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
รถสาธารณะพาน้องมัวอาศัยนอนตามวัดแล้วก็ห้องเช่ารายวันราคาถูกค่ะ
ย้ำอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเจอผู้ชายลักษณะนี้
นี่คือในพันธุ์นะคะขึ้นคู่กับรูปน้องมัวได้ไหม
หรือว่าเจอน้องมัวนะคะแจ้งเบาะแสด่วนด่วนเลยนะคะ
มูลนิธิกระจกเงาค่ะหมายเลขตามนี้แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ
โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มเลยนะคะ
แต่ภาพนี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่เห็นอยู่คู่กันเนี่ยคือยี่สิบกันยา
ก็เลยไม่รู้ว่าล่าสุดเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่าน้องเปลี่ยนชุดอีกหรือเปล่าด้วยนะคะ
เผื่อใครพบเห็นกันแล้วกันนะฮะขอให้น้องปลอดภัยกันแล้วกันนะขนาดนี้ ใช่ค่ะ